ข้างหลังสวยมาก สวยมากทุกคนรอคอย

ขึ้นแล้วลูกแรกขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วใช่ไหมคะ

นี่ไงคะวันนี้วันออกพรรษาแน่นอนว่าหลายคนเนี่ยก็คือน่าจะจับจองที่นั่งกันมาตั้งแต่เช้าแล้วนะคะ
สำหรับการดูบั้งไฟพญานาคคือต้องบอกว่าเป็นเทศกาลบั้งไฟพญานาคโลกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เลยในพื้นที่หนองคายนี่ไง
ถึงเราไม่ได้ไปแต่เราก็ได้เห็นในสตูนะพี่มิว

นี่ขนาดเห็นแค่แบบจำลองยังสวยขนาดนี้เลยนะคะ
ก็คาดหวังเนอะว่าในชีวิตหนึ่งควรจะได้เห็นควรจะได้ไปดู
ใช่ค่ะซึ่งแน่นอนวันนี้ใครไปบ้างนะนายก
ใช่ค่ะ แล้วคนไป จับจองพื้นที่เป็นแสนเลยน้องมิ้นนายกไปด้วย

พิธีบวงสรวงรำบูชาพญานาค แล้วก็การแสดงแสงสีเสียงครบเลยค่ะ อย่างเมื่อเช้าเนี่ยนะคะที่ศาลเจ้าแม่สองนางวัดหายโศก เขตเทศบาลเมืองหนองคาย
นายกเทศมนตรีเมืองหนองคายแล้วก็ชาวชุมชนหายโศก
ประกอบพิธีบวงสวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวหนองคายให้ความเคารพ
เริ่มจากเจ้าแม่สองนางที่เขาเชื่อกันว่า
จะช่วยปกปักคุ้มครองให้เดินทางปลอดภัย

ซึ่งทุกวันออกพรรษาเนี่ยเขาจะมีการจัดพิธีบวงสรวงกันแบบนี้เป็นประจำ
หลังจากบวงสวงเจ้าแม่สองนางกันแล้ว
ก็ต่อด้วยพิธีบวงสวงพระธาตุกลางน้ำหรือว่าพระล่าหนองนะคะ
เป็นพระธาตุที่หักพังอยู่กลางลำน้ำโขง
เป็นที่ประดิษฐานของพระบรมธาตุฝาพระบาทเก้าพระองค์

และปัจจุบันตลิ่งเนี่ยก็ถูกน้ำโขงกัดซ้อ
ไปอยู่กึ่งกลางแม่น้ำโขงแล้วด้วยนะคะ
ปีนี้เขาบอกว่าพิเศษกว่าปีอื่น
เพราะนอกจากนายกเศรษฐาทวีสินจะเดินทางไปเป็นประธานในพิธีเปิดงาน
ประเพณีออกพรรษาและบ้างไฟพญานาคแล้วเนี่ยค่ะ
ที่ลานนาคาเบิกฟ้าในตะบนจุมพลอำเภอโพนพิสัยนะคะ
นายกบอกยินดีสนับสนุนทุกเทศกาลของหนองคายเลย

ให้นักท่องเที่ยวได้ไปเที่ยวกันแบบทุกเดือนเลยค่ะ
ก็เข้าใจว่าทางประเทศไทยไม่มีปัญหาในการที่จะเปิดด่าน
อย่างไรก็ตาม ผมเชื่อว่าปัญหานี้อยู่ทางฝั่งลาว
พรุ่งนี้เช้าผมจะบินไปเจรจาทวิภาคีกับทางลาว
ก็จะเป็นหนึ่งในวาระที่ต้องมีการ พูดคุยกัน
ซึ่งนายกก็จะร่วมชมปรากฏการณ์บ้างไฟพญานาค
ที่พุทธอุทยานานาชาติด้วยนะคะ อย่างที่คุณ
ทราบกันดีนะคะว่าช่วงของวันออกพรรษาก็จะเป็นปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาคที่ทุกคนรอคอยนะคะ
จะเห็นบ้างไฟพญานาคกลางลำน้ำโขง
คือถ้าย้อนไปในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ น้องมิ้น คือจะเห็นบั้งไฟพญานาคจำนวนค่อนข้างมาก
รวมแล้วเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ดลูกนะคะ
ในปีที่แล้วปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เฉพาะที่หนองคายเนี่ยรวมแล้ว สองร้อยห้าสิบเอ็ด ลูก
และปีนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก บั้งไฟพญานาคลูกแรกปรากฏขึ้นแล้ว เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาที
ติดตามการรายงานสดนะคะจากคุณวิมลวันธรรมพักดี
รายงานมาจากลานนาคาเบิกฟ้าอำเภอพลพิสัยจังหวัดหนองคายค่ะ
สวัสดีคุณเขมมาสอนและคุณอรัชพรนะคะ
แล้วก็สวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านนำเด้อค่ะ ตอนนี้นะคะดิฉันอยู่ที่บริเวณลานนาคาเบิกฟ้านะ
เมื่อสักครู่ที่ผ่านมามีการเปิดงานกันไปแล้ว
ขณะเดียวกันอยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมค่ะ
มาลุ้นร่วมรุ้นไปกับไทยรัฐทีวีนะคะ
ว่าวันนี้บ้างไฟพญานาคจะขึ้นมาให้กับ
นักท่องเที่ยวรวมไปถึงชาวหนองคายได้ชมกี่ลูกกันนะคะ
เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศสดตอนนี้เลยค่ะ
คุณผู้ชมได้ยินเสียงไหมคะมีนักท่องเที่ยวโหร้องเสียงฮือฮา
เป็นระยะนี่เป็นครั้งที่สี่แล้วนะคะ
นั่นเป็นสัญญาณว่าน่าจะมีนักท่องเที่ยวเนี่ยได้มองเห็นในส่วนของ
ไฟพญานาคที่ลอยขึ้นมาจากลำน้ำโขงนะคะ
ต้องบอกว่าบรรยากาศตรงนี้เบื้องหลังเบื้องหน้าที่คุณผู้ชมได้เห็นอยู่ในขณะนี้
ก็คือบริเวณของลานนาคาเบิกฟ้าค่ะ
ที่ชาวบ้านเนี่ยเขาก็จะเรียกกันว่าลานพญานาคหน้าวัดไทย
ที่มีพิธีเปิดแล้วก็รำบวงสวงอย่างงดงาม
ของนางรำชาวจังหวัดหนองคายและใบเฟิร์นพิมชนกดาราชื่อดังด้วยนะคะ
เราจะเห็นว่าตลอดริมโขงนั้นก็จะมีนักท่องเที่ยวจากทั่วทุกสารทิศเลยนะคะ
ที่มาร่วมชมความยิ่งใหญ่ของปรากฏการณ์บ้างไฟพญานาคโลก
ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เดี๋ยวช่างภาพของเราจะแพลนไปเรื่อยๆนะคะ
เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาเรือไฟไหลผ่านไปค่ะจากนั้นก็ได้ยินเสียงของนักท่องเที่ยว
รวมไปถึงชาวจังหวัดหนองคายเนี่ยฮือฮาเป็นระยะนั่นก็เป็นสัญญาณว่า
น่าจะมีบ้างไฟพญานาคลอยขึ้นมาจากลำน้ำโขงแล้วนะคะคุณผู้ชม
เดี๋ยวเราไปดูไฮไลท์ของงานบวงสวง พาคุณผู้ชมไปดูไฮไลท์ของงานบวงสรวงที่มีการจุดพลุนะคะ
ซึ่ง คุณผู้ชมไทยรัฐทีวีที่ติดตามปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาค
ไปชมโชว์พลุไฟที่จุดถวายพญาพิสัยสตะนาคราชสุดอลังการ
ท้องฟ้าเหนือลานนาคาเบิกฟ้าสว่างสวัยไปด้วยแสงและสีสันของพลุนับร้อย
สร้างความตื่นเต้นแล้วก็ตระการตาให้กับนักท่องเที่ยวจำนวนมากเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชม
นอกจากนี้นะคะในงานบวงสวงนั้นในทุกปี
ก็จะมีดารานักแสดงระดับแถวหน้าเนี่ยมานำแล้วก็รำ
รำถวายบวงสวงซึ่งปีนี้นะคะพิธีรำบวงสวง
พญาพิสัยสัตตนาคาราชมีนางเอกชื่อดัง
ใบเฟิร์นพิมชนกหรือวิเศษภัยบูลนะคะ
มาร่วมรำด้วยพร้อมกับมีนักศึกษาแล้วก็ชาวจังหวัดหนองคาย
ซึ่งเป็นการรำที่พร้อมเพลียงอ่อนช้อยแล้วก็งดงามตระการตา
อย่างมากเลยเดียวค่ะคุณผู้ชมค่ะ หลังจากที่ตั้งตารอไม่นานนะคะ
คุณผู้ชมก็ทางทีมข่าวได้ยินเสียงฮือฮาจากทางด้านของชาวบ้านค่ะ
นี่ก็อาจจะเป็นสัญญานะคะว่าบ้างไฟพญานาคลูกแรกขึ้นจาก
ลำน้ำโขงแล้วหรือไม่ซึ่งมีเสียงฮือฮาของนักท่องเที่ยว
ในขณะนี้เนี่ยรวมสี่ครั้งด้วยกันดิฉันได้สอบถามทางด้านของนักท่องเที่ยวที่นั่งชมดู
ยืนยันว่าเห็นอยู่บนท้องฟ้านะคะแต่ว่าในส่วนของนักท่องเที่ยวบางส่วนนั้น
ยืนยันว่าเห็นว่าลอยขึ้นมาจากทางด้านของลำน้ำโขงค่ะ เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศการนั่งชม
บั้งไฟพญานาคริมฝั่งแม่น้ำโขงที่ลานเบิกฟ้าหน้าวัดไทย
จนถึงวัดจุมพลหมู่บ้านจุมพลตะมนต์จุมพลอำเภอพลพิสัย
จังหวัดหนองคาย ในวันออกพรรษา ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ระยะทางกว่าหนึ่งกิโลเมตรซึ่งก็มีนักท่องเที่ยวจากทั่วทุกสารทิศค่ะ
คุณผู้ชมมาจับจองพื้นที่ริมฝั่งแม่น้ำโขงกันอย่างคึกคัก
และตอนนี้เนี่ยก็เริ่มที่จะแน่นขนาดไปแล้วนะคะ
อุปกรณ์ในการร่วมชมบ้างไฟพญานาค บางคนก็พกเสือมาปูรองนั่งรองนอน
บางคนกางเต็นท์แล้วก็ใช้เก้าอี้สนามเก้าอี้แคมปิ้งมานั่งเฝ้ารอชมปรากฏการณ์ที่มีปีละครั้งเท่านั้น
แล้วก็ยังไม่รู้ว่าวันนี้จะขึ้นทั้งหมดกี่ลูกด้วยกันนะคะ

บอกกับทีมข่าวว่าตัวเองเนี่ยในฐานะเจ้าของบ้าน
ดีใจมากที่มีนักท่องเที่ยวมาร่วมชมปรากฏการณ์บ้างไฟพญานาคกันอย่างล้นหลามทุกปี
ส่วนตัวเองมองเห็นกับตาว่ามีบ้างไฟพญานาคลูกสีชมพูอมแดง
ขึ้นจากลำน้ำโขงมาตั้งแต่ตอนเด็กเลยค่ะ
แล้วก็มั่นใจว่าที่นี่เนี่ยคือนาคานครหรือว่าเมืองของพญานาคอย่างแท้จริง
อยากจะเชิญชวนนักท่องเที่ยวให้มาเที่ยวชมปรากฏการณ์บ้างไฟพญานาค
และมาเที่ยวที่จังหวัดหนองคายที่สามารถมาท่องเที่ยวได้ตลอดทั้งปีค่ะ
ตอนตอนที่เห็นนะคะอยู่ปห้าค่ะ เห็นระยะใกล้ๆประมาณสองเมตรค่ะ
เป็นลูกไฟพุ่งขึ้นมาไม่มีแสงไม่ไม่มีเสียงค่ะ
ประมาณห้าลูกครั้งแรกที่เห็นนะคะ พิธี วันนี้ก็คือพิธีบวงสรวงพญาพิสัยสัต
ขึ้นมาทุกปีค่ะเชื่อมาตั้งแต่เด็กแล้วค่ะ
เพราะทุกปีก็นั่งดูนะคะแล้วก็มีแสงไฟขึ้นมานะคะ
และที่น่าเชื่อคือตามโบสถ์นะคะก็จะมีรูปพญานาคปรากฏนะคะ
และตามภาพความเป็นจริงก็เหมือนกันเลยนะคะ

ซึ่งปัจจุบันที่ทำเป็นรูปเป็นถ้ำนะคะ
ก็อธิษฐานนะคะขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปรากฏให้เห็นนะคะ
เหมือนเราส่งกระแสจิตนะคะแล้วก็จะโผล่ขึ้นมาให้ดูนะคะ
ตอนนี้นักท่องเที่ยวรวมไปถึงชาวจังหวัดหนองคายแล้วก็จากจังหวัดต่างๆมารวมกันอยู่ที่บริเวณลานนาคาเบิกฟ้านะคะ
ซึ่งตอนในขณะนี้เนี่ยก็ยังมีนักท่องเที่ยวอยู่จำนวนมากเช่นเดียวกัน
เพราะว่าอาจจะต้องร่วมรุ้นกันต่อไปตลอดทั้งคืนนี้ว่าบ้างไฟพญานาคจะ ลอยขึ้นจากลำน้ำโขงขึ้นไปบนฟ้ากี่ลูกสำหรับวันนี้
และนี่ก็เป็นครั้งแรกของดิฉันเองที่ได้มาเที่ยวชมแล้วก็มารายงานข่าวเกี่ยวกับเรื่องของบั้งไฟพญานาคค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เดี๋ยวร่วมรุ้นไปด้วยกันกับทางไทยรัฐทีวีค่ะ
และนี่ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดจากลานราคาเบิกฟ้าจังหวัดหนองคายค่ะ ขอบคุณคุณเคี่ยววิมลวรรณธรรมภักดีนะคะผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะคะบอกว่าคนเนี่ยเยอะมากไปจับจองพื้นที่กัน เป็นแสนแสนคนมิ้น ใช่ แล้วก็ได้ เห็น เลยนะ คะอะเดี๋ยว ติดตามกันว่าคืนนี้เยอะจริงๆ พี่เคี้ยวโชคดีเลยนะเพราะว่าเพิ่ง ไปไปรายงานครั้งแรกเลย ได้ดูด้วย เลย ได้ พื้นที่ด้วย